สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

เวลาเราอันน้อยนิดครึ่งชั่วโมง
ข่าวหน้าหนึ่งของไทยรัฐนะคะดูได้เลยค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร
บดินทรเทพยวรางกูล
ตอบรับขึ้นครองราชเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
ตามคำกลับบังคมทูลอันเชิญของประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

เพื่อสนองพระราชปนิษฐานและเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง
หลังจากนั้นทรงเสด็จไปถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุญเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศค่ะ

เมื่อวานนี้นะคะสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้มีการประชุมเพื่อรับทราบการแต่งตั้งพระรัชทายาท
และประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่ประธานรัฐสภา
ได้นำความกราบบังคมทูลอันเชิญ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาแห่งราชอาณาจักรไทย
ฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา สอง วรรค สอง
ประกอบกับรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่ง
จึงขอประกาศมาให้ทราบทั่วกันว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรมหาบดินทรเทพยวรางกูล
ครองราชตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
ประกาศณวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ทันทีที่มีการประกาศอัญเชิญขึ้นทรงราชสืบสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์
ให้ประชาชนได้ทราบทั่วกันแล้ว
ก็มีการเปิดเพลงสันเสริญพระบารมีจากการถ่ายทอดของสถานีโทรทัศน์รวมกันเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
และทุกวัดทั่วโลกก็พร้อมกันย่ำกรองคล้องละคังและสวดเจริญชัยมงคลคาถา
โดยพร้อมเพียงกันตามโบราณราชประเพณีนะคะ
เพื่อถวายพระพรชัยมงคลให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อประเทศชาติ
โดยวัดกรยานมิตรก็ได้ตีละครังโบราณขนาดใหญ่ในโอกาสดังกล่าว
เพื่อเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
แล้วก็ต่อมาในวันที่สองธันวาคมคือวันนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทงเยาวราชซึ่งเป็นทงเครื่องหมายใน
ในองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ได้ถูกเชิญจากยอดเสาหน้าพระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิต
พร้อมเชิญทงมหาราชซึ่งเป็นทงพระอิสริยยศประจำพระองค์พระมหากษัตริย์
ขึ้นสู่ยอดเสาแทนเมื่อเวลาแปดนาฬิกาค่ะ
หลังจากที่ราชการที่ สิบ แห่งราชวงศ์จักรี ทรงตอบรับขึ้นทรงราช
เป็นพระมหากษัตริย์สืบสันตติวงศ์ต่อไปนะคะ
ตอนนี้เราก็คืออย่างที่รู้กันเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทย

ที่เรามีรัชกาลที่สิบกันแล้วนะฮะณวันนี้เราก็แน่นอน
เมื่อวานหลายคนติดตามข่าวตั้งแต่ช่วงเย็นกันเลย
มามีถ่ายทอดก็คือเหมือนออกเทปนะคะ
แต่ว่าก็ได้ดูพร้อมกันตอนสามทุ่มครึ่งทั่วประเทศค่ะ
แน่นอนฮะแต่สิ่งหนึ่งเรายังคงคิดถึงรัชกาลที่เก้ากันอยู่
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์

เรื่องเล่านะคะตอนต่อไปจะมีน้ำ
ซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้ากับน้ำนะฮะ
ที่เกิดขึ้นในค่ำวันหนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ด้วยความทุกข์ที่เปี่ยมล้น
เนื่องมาจากต้องเผชิญกับความแห้งแล้งอย่างหนักนะฮะ
ก็จะมีหญิงชะลาคนหนึ่งมาเฝ้ารับเสด็จ
คลานเข้าไปกอดพระบาทของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็กราบบังคลทูลด้วยน้ำตาอาบแก้ม
เพื่อที่จะขอพระราชทานน้ำ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชดำรัสตอบว่า
ยายไม่ต้องห่วงแล้วนะ ต่อไปนี้จะมีน้ำ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระดำรัสแล้วก็
พระราชดำเนินกลับไปยังรถพระที่นั่ง
ซึ่งจอดห่างออกไปราวประมาณสักห้าเมตร
ปรากฏว่าท่ามกลางอากาศที่ร้อนแรง
จู่ๆก็เกิดฝนเนี่ยตกลงมาเป็นครั้งแรกในรอบปี
ทำให้ผู้ตามเสด็จแล้วก็ราศดร
ที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะถึงกับงุนงงกันไปตามๆกัน
ก็เป็นที่ประจักษ์ต่อทุกสายตาว่า
น้ำพระไทยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้พัดพาน้ำแรงให้พ้นไปจากพื้นที่แห่งนี้
เหลือเพียงความชุ่มชื้นในใจของชาวบ้านมิเสื่อมคลาย

ก็จากน้ำทิพย์ศาสตร์เป็นสายพายผิวทิวทุ่ง
ทั่วเขตความชื่นทารานะฮะ

พระองค์ได้รัฐมนตรีไป ครั้งหนึ่งคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ ทรงงานหนัก

ท่านเรียกไปปุ๊บท่านบอกตรงนี้แก้ยังไงตรงนี้แก้ยังไง
ตอนนั้นรัฐมนตรีบอกรัฐมนตรีแก้ตรงนี้ยัง

จนรัฐมนตรียังงงว่าเฮ้ยทำไมทุกจุด
เขาบอกไปขุดลอกยังคูคลองตรงปฐุมธานี
ขุดคอกลอกหมดได้เป็นทางน้ำออกไป
ตอนแรกรัฐมนตรีก็ยังงงว่าเขาน่าจะทำกันแล้ว

พระองค์ท่านทรงปรีชาสามารถแล้วก็พระ

ท่านรู้เลยว่าต้นน้ำเนี่ยนะแล้วในแต่ละอำเภอ
ผ่านอำเภออะไรตำบลอะไรจังหวัดอะไร
รู้หมดเลยนะเส้นสายน้ำไหนเนี่ยนะ

เมื่อวานนี้อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามองกัน
เมื่อวานนี้ท็อกทะลุดาวก็มีอุ้มลักษณะกับแฟนเขา

วันนี้มีคนแชร์กันเยอะเหลือเกินว่าหมอลักษณ์เนี่ยแม่
ข้างล่างสารให้ประกันตัวนี่นะฮะ
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ศาลก็อนุญาตประกันตัวนะฮะ
แฟนอุ้มลักษณะคุณบอลอมิตศูนย์

ซึ่งเขามอบตัวที่สพช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ตามหมายจับข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับ
เจมส์บอนซ์แน่นอนเป็นลูกนายพลเนี่ยนะฮะ
อายุยี่สิบสามปีอย่างที่เราบอกว่าเรียนอยู่มหาวิทยาลัยพายัพเนี่ย

ธันวาคมสารพิเคราะห์คำร้องขอประกันตัวผู้ต้องหาแล้วเห็นว่า
คดีมีอัตราโทษอย่างสูงไม่เกินสิบปี
ไม่มีพฤติการว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี

จากนี้ผู้ต้องหาเนี่ยยังได้ยื่นหลักประกันเป็นเงินสดคนละสองแสนบาทนะฮะ
ซึ่งหลักประกันนี้มีความน่าเชื่อถือหน่อย
จึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะ
โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามผู้ต้องหาไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานทุกคน

หรือห้ามไปก่อเหตุร้ายประการอื่น
แล้วก็ห้ามผู้ต้องหาเดินทางออกนอกประเทศ
อันนี้เป็นมาตรฐาน

หลังจากนั้นนักข่าวก็ไปรอเพื่อที่จะสัมภาษณ์บอล

พฤศจิกาธันวาเนาะแองจี้เนาะ ว้าว

แต่ปรากฏว่าตุลาคมเราหยุดทีวีไปหนึ่งเดือนกันถูกต้องไหมครับ
เรากะจะออกช่วงนั้นปรากฏว่า
ไม่อยากจะเชื่อว่าคำทำนายหมอลักษณ์จะเป็นจริงว่ะพี่
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้หมอลักษณ์ดูมาหมดแล้ว
คือ มีคดีความ

เขาพูดอย่างนี้เลยในรายการแต่ไม่รู้ว่าทีมงานตัดต่อยังไงยังจำได้ว่า
ชีวิตของเขาเขามาพูดว่าเขาแฮปปี้กันเหลือเกินความรักดีกันเหลือเกิน
แล้วหมอลักษณ์ไปแหกโค้งเขาอย่างนี้
ตอนแรกก็นึกว่าหมอลักษณ์ยานัดหมดหรือเปล่า

แต่เมื่อวานนี้นักข่าวไปรอบอลกิจสนะกันนะฮะ
ปรากฏว่าเขารีบวิ่งออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหาใต้ถุนศาลจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมทนายความส่วนตัวไปขึ้นรถเก่งเนี่ยนะฮะ

ก่อนที่รถเก๋งคันดังกล่าวจะรีบขับออกจากศาล

หมายปล่อยตัวจากห้องประชาสัมพันธ์แล้ว

แต่สิ่งหนึ่งวันนั้นที่เขาบอกว่า
ในระหว่างที่เกิดเหตุมีดาราอยู่มากมาย

ก็ตำรวจบอกมีโอกาสใช่ไหมแองจี้

ตำรวจเขาจะเรียกดารานั้นไปเป็นเอ่อ

ปรากฏว่าคนก็ไปถามน้องแต้ว

ว่าอะไรเป็นยังไงนักข่าวก็ไปถามเขา
นางก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์

มันเป็นชื่อเหตุการณ์ว่ารุมกระทืบลูกนายพลในผับนะฮะ

ก็ถ่ายให้แล้วก็กลับไปยืนอยู่ที่

นั่งคนละฝั่งกับโต๊ะที่มีเรื่อง เอางี้ดี ถูก

อีกทั้งวันรุ่งขึ้นมีงานเช้าก็เลยกลับก่อน

แต่ไม่รู้ว่าสภาพจิตใจของอุ้มเนี่ยตอนนี้เป็นยังไง

แต้วก็บอกว่ากรณีที่มีกาดของผับชื่อดังมารินสกาย

บอลก็มีเรื่อง

หมอหมอลักษณ์เนี่ยอย่าให้ทักอะไร เออคุณยังนะคุณมดดำคิด

เขากำลังหวานชื่น หมอลักษณ์นี่ หมอลักษณ์นี่ฉันเชื่อจริงๆถ้าสมมติอยู่ดีแกทัก
ขึ้นมาเนี่ยร้อยทั้งร้อย ทักดีๆอะโอเค
ทักดีมีดีด้วยใช่ไหม
ช่วงหน้ามาดูกันว่าเสถียร์คนไหนถูกหวยไปแล้วนะคะ๑๘ล้านค่ะตัว
ช่วงหน้ามาดูกันว่าเศรษฐีคนไหนถูกหวยไปแล้วนะคะสิบแปดล้าน
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าจังหวัดอุดรเป็นจังหวัดที่คนถูกหวยเยอะที่สุดฮะ
ป่ะเดี๋ยวมาดูกันเลขที่เราออกนั้นใช่หรือไม่

ทำไม่ได้อะทำไม่ได้อะ

ป้าชาลีโทรมารับก่อนไหม ไม่น่า
เอาให้สบายใจก่อน
เอากลับมาอย่างที่บอกว่าจังหวัดที่คนอ่า
ไม่ได้อะ

กลับมาการจังหวัดที่เราพยายามพูดมาหลายครั้ง

ไปสำรวจมาเลยไปตามมาเลย

เลยนี่คือขายเยอะแต่ว่าไม่ได้

แม่ค้าลอตเตอรี่ที่อุดรธานีกลายเป็นคนโชคดีจากการที่ขายลอตเตอรี่ไม่หมด
เนี่ยคนจะรวยเนี่ยบางทีมันไม่ได้ตั้งใจหรอก

ถ้าสมมุติงวดนี้มันเหลือเยอะ

ตั้งแต่ทำส่วนใหญ่ที่ตัวเองสัมภาษณ์มาคนถูกหวยเนี่ย

เพราะว่ามีอยู่งวดนึงจะต้องเตรียมไว้สี่ห้าแสนบาท

ตั้งแต่เขาขายลอตเตอรี่มาเขาไม่เคยขายไม่หมด
แล้วตัวเองก็คิดว่าตัวเองขาดทุนแน่

ถูกไปเต็มรับไปเน็ตเลย

กลายเป็นเศรษฐีใหม่แห่งอำเภอน้ำสมไปทันที

แสงสุดนะฮะอายุสี่สิบสามปีเนี่ย

ทุกขลาบกำลังจะมานิดเหมือนกัน

ว่าถ้าสมมุติคนถูกลอตเตอรี่เยอะหรือ

นางก็รีบไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเลย
ว่าถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรัฐบาลรวดรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก เก้า จำนวนสามคู่สิบแปดล้านบาท
คือนางเนี่ยเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่อำเภอน้ำสม

แต่งวดนี้แปลกขายไม่ดีพี่
กระทั่งบ่ายสองโมงลอตเตอรี่เหลือเยอะมาก
มากกว่าหกคู่นี้นะ รวมทั้งเลขดังกล่าวตนก็คิดว่าเออเอาเถอะ

แต่ถึงเวลาใกล้ออกรางวัลเนี่ยเขาไม่ขายแล้ว

ปรากฏว่าไอ้ลอตเตอรี่ที่เหลืออยู่ พี่บางงวดนึงเขาใช้เป็นแสนๆนะ ปรากฏว่านางเอาไป เป็นหนี้เลยวะ
นางตกใจมากเพราะถูกรางวัลที่หนึ่งตรงเป๊ะทั้งหกตัว
ก็เลยชวนลูกชวนผัวเนี่ยไปบันทึกประจำวันก่อนจะนำเงินไปขึ้น
ส่วนเงินสิบแปดล้านตั้งใจว่านางจะไปทำบุญแหละ
แล้วก็เอาไปลงทุนทำมาค้าขายแล้วก็เก็บ ไว้ให้ลูกเรียนหนังสือหนังหานะฮะ อืม
โชคดีไปข่าวอีกข่าวนะฮะ
ปากการังแล้วก็ทุกหอยมือเสือหอยตีนช้างเศษปากการังต่างนะฮะ
เป็นของสงวนของประเทศเราแต่ปรากฏว่าตอนนี้นะคะ
มีนักท่องเที่ยวที่รู้ก็ทั้งรู้นะฮะแต่ว่าลักลอบออกไป
แล้วพอทางสนามบินประกาศว่าจะจับทิ้งไว้ในสนามบินกระบี่นะ

กิโลเกือบตันนะคะทิ้งไว้ตามซอกตามมุมต่างถังขยะด้วย
เพราะว่ากลัวถูกจับคือทิ้งก่อนที่จะไปเช็คอิน
ก่อนที่จะถูกตรวจกระเป๋านะฮะ
คือเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานกระบี่ได้บอกว่า
นักท่องเที่ยวนั้นนำสิ่งต่างเช่นหอยมือเสือหอยตีนช้างปากการังและปากการังสมองปากการังเขากวางที่ที่เหมือนกวางอะ
เอาไปทิ้งไว้ตามที่ต่างรวบรวมได้จึงส่งคืนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคือ
ส่งคืนที่อุทยานแห่งชาติ ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งไปนะฮะ
หัวหน้าหน่วยอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลกล่าวว่า ตนเองนั้นได้รับมอบมาตรวจสอบเบื้องต้นมีซากหอย หอยมือเสือปะการังชิ้นต่างๆ
ที่อยู่ในบัญชีพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าคือมีพรบนี้มานานแล้วแต่ตอนนี้เยอะมาก
มีมากถึง แปดร้อยหกสิบ กิโลกรัม เฉพาะที่ อ๋อมันของตาย
เฉพาะที่ที่กะบี่ค่ะคุณจบข่าวเลยดิฉันเป็นการทำลายธรรมชาติอย่างแรง
คือโกยขึ้นมาจากทะเลปากการังเอาไปเป็นที่ละลึก
กว่ากิโลน่ากลัวป่ะ พี่แล้วกว่าที่เราจะปลูกได้แต่ละต้น
มันไม่ขึ้นง่ายมีอะไรอีก

ท่านผู้ชมฮะเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ได้มาซื้อไปบ้างแล้วซื้อหุ้นไปบางส่วนแล้ว
แน่นอนวันนี้อีกหนึ่งข่าวที่หลายคนพูดถึงกันคือช่องวัน
สามสิบเอ็ด ณวันนี้หมอเสิร์ชแน่นอนกลุ่มประสาททองโอสถนะฮะ
เขาบอกว่าวันนี้มาถือหุ้นช่องวันไปแล้ว

มารินแค่สี่สิบเจ็ดนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะ
ครับแน่นอนวันนี้คนกำลังช็อกจริง

คือวันนี้แกรมมี่กับคุณบอย

สำหรับช่องวันเนี่ยก็ลดสัดส่วนการถือหุ้น

ครึ่งหนึ่งพี่ดึงกลุ่มประสาททองโอสถเข้าถือหุ้น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเท่าเท่าปกติต้อง สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด เพื่อจะบริหารได้ เท่าเลย
แต่นี่เงินลงทุนทั้งหมด หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง พันล้านบาท

แล้วก็ไปจ่ายพฤษภาคมปีหน้าคือสองงวดเนี่ยนะครับ
พฤศจิกายนได้เข้าร่วมลงนามในสัญญาซื้อขายหุ้น

ซึ่งทำธุรกิจทีวีดิจิทัลช่อง สามสิบเอ็ด พร้อมดึง
บริษัทปะนันพรจำกัดก็คือลูกของหมอเสิร์ชเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็นางสาวปรมาพรประสาททองโอสถ

เพิ่มทุนจดทะเบียนอีกจำนวน หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง พันล้านบาท
โดยออกหุ้นใหม่นะครับ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า ล้านหุ้น

ก็เกือบเกือบสี่พันแล้วนะ

สำหรับการเพิ่มทุนจะแบ่งเป็นสองส่วน
คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ใน สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีหน้า
แล้วก็ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมในปีหน้า

ส่วนกลุ่มของนายทะกลเกียรติวิรวรรณจะถือหุ้นลดลง

แกมมี่ก็นะก็ก็ก็คนละครึ่งนะฮะแล้วก็ทางของ ประนันพรคุณ
บริษัทปนันพรจะเข้ามาถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

อย่างที่บอกกันพันกว่าล้านเนี่ยเกือบ สองพัน ล้านเนี่ยนะฮะ

ร่วมรับภาระค้ำประกันภาระหนี้
คุณบอยออกมาแถลงข่าวเหมือนกันว่าหลังจากนี้
เพราะคนหลายคนก็เป็นแฟนคลับคุณบอย
คุณบอยเป็นอีกหนึ่ง คุณบอยจะได้บริหารช่องวันต่อไหม เออแล้วจะเปลี่ยนไหม
หรือจะมีกลุ่มไหนที่จะเข้ามาบริหารช่องวันไหม
คือมันเป็นข่าวมาตลอดทั้งวันถึงความแบบว่าไม่คุมเคลือว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ในที่สุดแล้ววันนี้คุณบอยถกลเกียรติวิรวันผู้ถือหุ้น ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากเดิม สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
คุณบอยตั้งโต๊ะแถลงนะฮะชี้แจงอย่างนี้ว่า
อย่างที่มีข่าวออกเมื่อวานนี้ผมขออธิบายจริงว่ามันเป็นการเพิ่มทุน
คือเรามีความคิดว่าเราอยากจะเพิ่มทุนมาสักพักหนึ่งแล้ว

ก็ต้องยอมรับว่าช่องวันกิจการเขาดีขึ้นเรื่อย

เราเลยมีความคิดว่าเราอยากจะเพิ่มทุน
ประกอบกับเราไปเจอกับบริษัทบานันพร

ที่เขาเห็นว่ามันมีกำไรในอนาคต

อย่าไปใช้คำว่าเราขายช่องวัน

เพื่อที่จะทำให้ช่องของเราแข็งแรงมากขึ้น

บริษัทนี้ผู้ถือหุ้นใหญ่คือลูกสาว

แต่คนที่มาถือหุ้นช่องวันคือลูกสาว

ปีหน้าช่องวันจะแข็งแรงกว่าเดิม

เตรียมติดตามละครเรื่องใหม่ของทางช่องวัน

ทุกคนก็คิดว่าน่าจะไปเป็นแฟนกันแน่เลย
หลังจากที่เขาหย่าล้างชาคิดหย่าล้างไปจากวุ้นเส้น

อ้าวอยู่ๆจะมาแบบว่าโอ้ตายมาคุมเครืออย่างนี้ได้ไงจ๊ะ
ก็ถามเลยทันทีว่าเป็นยังไงจ๊ะน้องโบวี่จ๋า

ว่า ว่าไงคะ

แต่จะใช่กับคนนี้ไหมต้องรอให้เจ้าตัวออกมา

ดังกล่าวไม่เป็นความจริง

ที่เป็นข่าวกับพี่ชาคิดนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
เคยเป็นข่าวด้วยกันมาเมื่อหลายปีแล้ว

ส่วนที่มีกรณีผู้จัดการให้สัมภาษณ์นั้นว่า
ไปดินเนอร์นะกันจริง

จัดการก็บอกว่าไม่ได้เป็นความจริง
โบกับผู้จัดการทำงานกันมานาน

ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้จริงหรือไม่จริง

ที่ผ่านมาผู้จัดการก็รักษากฎเกณฑ์มารยาท
หมดทุกสิ่งทุกอย่างยืนยันว่าไม่จริงค่ะนะ

ข่าวออกมาจากผู้จัดการเหรอ?
ล่าสุดวันนี้นางจะไลฟ์เฟซบุ๊คสด
ไม่จริงทุกอย่างไม่จริง

ไม่ทราบค่ะ นี่แพร่อยู่เหรอแพร่อยู่เหรอ

แบ๊วอีกแล้ว บอกว่าเปล่าไม่มีเรื่องอะไร ไม่มี

ผู้จัดการบอกไปทำไมนางบอกไม่ไปล่ะ

เดี๋ยวผู้จัดการฉัน งั้นสรุปอย่างนี้ค่ะหนูไม่ได้ไปแล้วก็แล้วสัญญาก็

ค่ะพี่แต่อนาคตไม่รู้ อ้าวเวลาหมดแล้วค่ะ ไม่แน่
กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์ วันอังคาร วันอังคาร เลยนะอังคารนะคะวันจันทร์หยุดค่ะ
วันนี้ไปกันก่อนนะครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ